มือเหี่ยวไปนิด สาวพลอยตอบกลับทันทีเลย อยากดูเท้าด้วยไหม ว่า อุ้ย เหรอ อยากดูเท้าไหมล่ะอย่างเงี้ย มีไหมมี เท้าด้วยไหมนี่ไง อยากดูเท้าด้วยนี่ยังโชคดี นี่ไง นี่ยังดีใช้เท้านะ อยากดูเท้าด้วยไหม
เป็นอ้วนนี่บอสซองจริงนะ
งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าช่างเป็นการตอบกลับที่ดูชิว
แต่อ่านแล้วมันรู้สึกสะพรึงแทนนะ ด้วยแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
คนที่วิจารณ์ควรจะมีมารยาทกว่านี้นะเพราะว่านี่เป็นไอจีส่วนตัวของน้องเขาใช่ป่ะ
แล้วก็อย่างนี้สมควรว่าที่ให้สาวพลอยเขาตอบกลับ
อันนี้ฉันว่านะมันก็เบาไปนะมือเหี่ยวนะ ของฉันยิ่งกว่านี้อีกอืม
หนักนะเนอะ โอ้โห ของฉันนี่พระคุณเจ้า